เรื่องของเพื่อนบ้านคืออยู่ใกล้กันเนี่ยถ้ามันมีปัญหากันมันกลายเป็นปัญหาเรื้อรังนะ
คือมันหนีจากกันไม่ได้ยังไงมันก็ต้องอยู่ต้องเจอหน้ากันเหมือนกับกรณีนี้เนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราได้รับร้องเรียนจากคุณป้าคนนึงบอกว่าถูกเพื่อนบ้านถึงขั้นขู่ฆ่าล้างโคตรเลยนะคะ
ปมเหตุมาจากอะไรมาจากเรื่องที่จอดรถคือมีการมาจอดรถขวางหน้าบ้านกัน
ก็คือเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยจอดรถขวางบ้านเธอเป็นประจำเข้าออกไม่ได้
แล้วก็เลยมีปัญหาทะเลาะยืดเยื้อกันมานานถึงกว่าสองปีแล้วนะคะ
เอาไปดูคลิปช่วงที่เขามีเหตุวิวาดทะเลาะกันหน่อยค่ะ

ไม่มาขยับ เพราะว่ามันจะล้างรถมันมันล้างแล้วมันติดแบบนี้รถ สวนกันไม่ได้ คนเราบอกอยู่ร่วมกันนะอารมณ์อร่วยกัน ไม่มีเลยจอดอย่างนี้ทุกวันเราก็ไม่เคยพูด มันรถก็สวนไม่ได้ จอดมึงทุกวัน ล้างทุกวันเหรอ เหมยเสียงเตียง กูนานๆล้างทีอะมึงก็มาขยับ ก็เพราะกูไม่ล้างทุกวัน โอ้นี่ไงก็เนี่ยเรื่องรถอะค่ะจอดขวางกัน

รับเรื่องผู้สื่อข่าวก็เลยลงไปพื้นที่นะคะไปดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ ก็ไปพบกับคุณณนิสาดาวแสงโชติอายุ หกสิบเอ็ด ปี คนนี้เป็นคนที่ร้องทุกข์เข้ามา
เมื่อพบผู้สื่อข่าวคุณป้าดีใจค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยบ้านคู่กรณีนะ

ปล่อยน้ำคาวปลาลงพื้นถนนสร้างความสกปรกส่งกลิ่นเหม็นตลอด
ทำให้มีแมลงวันมากมายเลยค่ะ
และยังชอบมาจอดรถขวางหน้าบ้าน
ซอยนี้มันเป็นหมู่บ้านแบบเก่าถนนมันแคบ
ถ้ามีใครจอดรถหน้าบ้านปุ๊บฝั่งตรงข้ามมันจอดไม่ได้
มันจะปิดถนนทันทีค่ะทุกครั้งที่ไปบอกให้ช่วยขยับรถ
ก็ต้องมีเรื่องทะเลาะกันทุกครั้งตามที่ปรากฏในคลิปเลย
แต่ครั้งนี้รุนแรงมากถึงขนาดขู่ฆ่าล้างโคตรเลยนะคะ

เราจะล้างรถเพราะว่าเดี๋ยวรถคันอื่นเข้ามาแล้วเนี่ย
เขาจะสวนทางกันไม่ได้เท่านี้แหละค่ะเขาไม่ยอม
เขาก็เลยด่า ด่าแล้วก็แบบยกด่าถึงแบบพ่อพ่อโคตรแม่
มึงระวังตัวไปเถอะ
จากนั้นทางผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปสอบถามนายสมบัติวงเศษ
บอกว่าตั้งแต่มาเช่าบ้านอยู่ที่นี่ได้สองปี
มีปัญหาเรื่องที่จอดตั้งแต่วันแรกเลย
ครอบครัวคุณป้าเดินมาบอกว่าห้ามจอดรถหน้าบ้าน
งงอยู่เหมือนกันว่าหน้าบ้านตัวเองทำไมจอดไม่ได้
ยืนยันว่าไม่ได้มีการขู่ฆ่าก็ด่าไปอย่างนั้นด้วยอารมณ์โกรธ
แต่ไม่ได้คิดอะไรอยากให้สื่อช่วยเป็นกระบอกเสียงขอความเป็นธรรมหน่อย
เพราะเดือดร้อนมานานกว่าสองปีแล้วนะคะฟังเสียงของคู่กรณีบ้างค่ะ
ใครจะไปขู่ฆ่าพูดตามโมโหเลยครับพูดตรงเลยครับ
พูดตามโมโหเวลามาเคาะประตูตีตีสี่ตีห้าหกโมงอย่างนี้
ใครจะ มีอารมณ์จะ อย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่มีอารมณ์พูดดี
มันร้องตะโกนเสียงดังปิดเปิดประตูโอ้ย
ขยับรถให้หน่อยจะล้างรถอย่างเงี้ยใครจะไม่โมโห
คนกำลังหลับกำลังนอนผ้าก็ยังไม่นุ่งวิ่งออกมา
แล้วประเด็นที่บอกว่าเราเราจอดรถขวางหน้าบ้านเขาเป็นประจำ
ไม่ไม่ก็ฝั่งนี้หน้าบ้านผมครับไม่เกี่ยวกับหน้าบ้านเขา
มันเกี่ยวไหม อะก็คือจอดบ้านเขาแต่ถนนมันแคบอย่างที่เห็น
คือถ้าจะออกจากบ้านฝั่งตรงข้ามมันก็ติดนั่นแหละเอาจริงอะนะ
เออมันก็ลำบากอยู่นะเพื่อนบ้านของทั้งสองฝ่ายบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดจากทั้งสองฝ่ายเลยอะคือไม่มีใครยอมกันไง
ถ้ายอมกันบ้างก็อยู่กันอย่างมีความสุขแล้วนะคะ
ช่วงนี้อากาศก็ร้อนหากินก็ลำบากอย่าเพิ่มความทุกข์ให้แก่กันอีกเลย
อันนี้ก็เพื่อนบ้านเขาฝากมานะลองคุยกันดีนะคะ
ยังไงก็ต้องอยู่กันอีก นานอะคือ่ บ้านฝั่งตรงข้ามกันอะ ใช
ลองลองจูนกันแล้วก็คุยกันว่าจะเจอกันได้ยังไง
ยังไงก็ต้องเจอหน้ากันทุกวันอยู่แล้วนะ คะ ใช่ นะคะเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆ